นี่เป็นอีกหนึ่งข่าวนะคะที่ถ้าถ้าเป็นแฟนคลับคุณดาวมยุรีอาจจะตกใจ
ทำไมออกมาฟ้องรุนแรงแค่ไหนนะคะ
ถ้าเป็นคนในโลกโซเชียล ก็อาจจะตกใจก็ได้ค่ะคุณผู้ชม
เพราะอาจจะไม่คิดว่าคุณธามยุรีจะฟ้องนะคะ
แต่ถ้ามันมีแค่ข่าวชั้นเดียวเราคงไม่คุยกันแต่มันมีหลายชั้นมากเลยนะคะ
วันนี้เราจะคุยกันว่าทำไมต้องไปแจ้งความทั้งที่ก็อยู่วงการมาตั้งหลายสิบปี
ทำไมถึงรู้สึกเปราะบางจังเลยช่วงนี้
คุยกับคุณดาวมายุรีสวัสดีค่ะ

มีคนสงสัยเยอะไหมคะว่าทำไมคุณดาวไม่รีลุกขึ้นมาแจ้งความ

ถ้าเป็นข่าวดีๆ เราไม่ว่าอยู่แล้ว เพราะว่า
ดาวเนี่ยเจอกระแสข่าวเกี่ยวกับตัวเองเนี่ยเยอะมาก อ่า
เพราะว่ามันผ่านข่าวเยอะแยะมากมายที่ ที่เราเจอนะคะ ค่ะ ค่ะ
ก็โอเคเรารับได้ เรารับได้อืม

คือคราวนี้เนี่ยมันเป็นข่าวที่
คือเริ่มเริ่มแรกเลยนะคะที่ดาวดาวขอเล่าเริ่มแรกนิดนึงว่า ค่ะ

ก็คือดาวเคยไปออกรายการรายการหนึ่งกับลูกสาว ค่ะ

คุณดาวท้องไม่มีใครรู้เหรอยังไงแบบไหน อืม

แฟนเพลงบางส่วนไม่รู้ไม่มีใครรู้เลย

ใส่ชุดตัวใหญ่ๆจนกระทั่งเป็นข่าวออกมา

ก็ทีนี้มันก็มีพาดหัวข่าวมาที่เวฟ
จริงๆตอนแรกเนี่ยมีมีมีคุณ ผู้จัดการน้องก้อยเขาส่งมาให้ดู

เพราะว่าเราเราทำงานอยู่ก็เลยยังไม่ได้คิดอะไร

ก็คือตัวเองจะเป็นคนอ่านแป๊บหนึ่งก่อน
เพราะว่าปุ๊บมีเพื่อนส่งเขามาให้โทรมาอีก

ทำไมเหรออะไรพอตอนนั้นเราก็เอ่อสวดมนต์อยู่ บอก
อะไรยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำวัดเย็นเสร็จเดี๋ยวโทรหานะเลย

คือเนื้อในข่าวเนี่ยไม่มีอะไรค่ะ
ดาวมายุรีท้อง ไม่รู้ว่าใครเป็นลูกจนจนลูกโตขนาดเนี้ยท้องไม่รู้ใครเป็นเป็นพ่อหรือ
คือในหัวข้อข่าวเนี่ยมันเหมือนกำกวม ถ้าคนอ่านไม่รู้ก็จะเหมือนว่า
พ่อไม่รู้หรือว่าใครเป็นพ่อของลูก หรือบางคนก็อ่านว่าลูกสาวดาวท้อง
แต่ในหัวข้อข่าวนี่มันไม่มากมายเท่ากับในคอมเมนต์ในคอมเมนต์นี่ก็คือว่าลูก
บางคนก็บอกว่าลูกสาวเขาท้องเหรอ ลูกสาว เขาเป็นโรคนั้นโรคนี้เหรอ อืม อื
นี่มึงท้องมึงไม่รู้ตัวเหรออะไรอย่างเงี้ยแบบมันมันแรงกว่านั้นนะคะ
ที่เราก๊อปมาได้เนี่ยบางส่วนบางส่วน
เดี๋ยวนะคะคือตอนที่คุณดาวอ่านตอนแรกตอนนั้นคือสวดมนต์อยู่เนาะใช่ไหมคะ
ดาวทำงานอยู่ค่ะดาวทำงาน คุณดาวทำงานอยู่
เราก็ถึงคืนมันมาในช่วงวันเดียวกันมันมาช่วงบ่าย ช่วงบ่าย คือ
แล้วแวบแรกที่เราอ่านเราสะดุดไหมคะแวบแรก
ก็คงไม่คิดว่ามีอะไร ก็คงคิดว่าไม่ได้มีอะไรก็เดี๋ยวทุกคนคงอ่านแล้วเข้าใจ อ่า แต่
แต่พอเราอ่านอ่านอ่านไปมาเรื่อยๆคนนั้นก็อ่านคนนี้ก็อ่าน
เราก็มานั่งอุ้ยมันแรงไปนะมันแรงไป
เพราะว่าเพราะว่าพาดหัวข้อข่าวคนเข้าใจผิดได้ก็จริง
พอเข้าไปได้อ่านในคอมเมนต์โอ้โห
คือเรื่องทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยมันกระทบที่ลูก
มันไม่ได้กระทบตัวดาวคนเดียว มันไปกระทบตัวลูกสาว ค่ะ
จริงถ้าสมมุติเข้าไปดูเนื้อในนะคะคุณผู้ชม
ถ้าคุณผู้ชมได้เห็นผ่านเว็บซึ่งจริงเป็นเว็บดังทั้งนั้นเนี่ยนะคะ

คือไม่ได้มีข้อมูลใหม่ใช่ไหมคะ
คือไม่ได้มีข้อมูลใหม่คุณดาวไม่ได้ปกปิดเรื่องครอบครัวอยู่แล้ว
ไม่เคยปิดไม่เคยปิด ไม่เคยปิด ไม่ปิดเรื่องลูกสาวอยู่แล้ว โอ้ยเปิด
เปิดมากเปิดทั้งความสัมพันธ์กับคุณสามีใช่ไหมคะ
เปิดทั้งความสัมพันธ์ใหม่ที่คนบอกอุ้ยหวือหวาเหลือเกินนะคะ
คือไม่ได้ปิดอะไรเลยเพราะฉะนั้นเนื้อหาไม่มีอะไร

ก็คือพาดหัวสะดุดที่บางคนอ่านมันสามารถคิดกำกวมได้อย่างที่เราบอก ค่ะ
ขนาดนอกข้างนอกนะคะแบบเอ้านึกว่าลูกดาวท้อง

ใช่ค่ะ บางคนอ่านแบบนี่ดาวโดนถามด้วยตัวเอง สาม สี่คำถาม อ่าค่ะ ค่
เอานึกว่าลูกสาวท้องเอานี่เห็นไหมมันกลับกลายเป็นว่า มันมันกระทบ
มันกระทบถึงลูกของเราว่าเขายังเด็กเขาไม่รู้เรื่องอะไรด้วยเลย
แต่ว่าที่เขียนข่าวดาวกับลูกเขียนที่สร้างเอ่ออะไรเรียกว่า เสริมสร้างเสริม
หรือว่าไปในทางที่ดีเราไม่ว่าอยู่แล้วค่ะ
ดาวไม่ได้มาว่าเพราะที่ผ่านมาก็มีก็มีสื่อลงระหว่างดาวกับลูก

แต่อันนี้หัวข้อข่าวมันแรงแล้วก็ที่เข้ามาในคอมเมนต์
ที่คนเข้าใจผิดเนี่ยเพราะว่าเว็บนี้มันไม่ได้เว็บเดียว
มีสองเว็บแล้วก็กระจายกันไป
แล้วทีนี้ดาวก็เลยก๊อป เริ่มเริ่มรู้สึกว่ามันแรง
ก็เลยเอาขึ้นที่ไอจีกับเฟสของตัวเองว่ามันแรงไปนะ

ค่ะเดี๋ยวนะคะก่อนที่จะมาขึ้นเริ่มส่งสัญญาณไปถึงตัวเพจต่างแล้วเนี่ยนะคะ
คือคุณดาวมะยุรีลงไปอ่านคอมเมนต์ในข่าวนั้นเอง

แล้วที่บอกว่าจริงคอมเมนต์ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ต้องไปแจ้งความ

แต่เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวลองถามแย้งคุณดาวนะคะ
ในโลกโซเชียลมีเดียคือคอมเมนต์ต่างๆมันแรงอยู่แล้วอะ

คุณขวัญขามันคอมเมนต์แรงทุกอย่างดาวผ่านมาหมดแล้ว
แต่ว่ามันกระทบไปที่ลูกสาว
คือที่ทนไม่ได้เนี่ยเพราะว่ามันเกี่ยวกับลูก
มันเกี่ยวกับลูกที่ออกมานะวันนี้ก็คือว่ามาออกปกป้องสิทธิ์ของตัวเราเองแล้วก็ลูกสาว
เพราะว่าเขายังเด็กเพราะว่าโอเคลงไปอย่างอื่นไม่ได้ว่าหรอกไม่ได้ว่า
แต่ว่าข่าวนี้มันกำกวมสองกรณีให้คนคิด
แล้วในโลกโซเชียลแล้วมือคีย์บอร์ดทั้งหลายนะที่เข้ามาพิมพ์มันแรง
ที่ดาวก๊อปออกมาได้เนี่ยอยู่สองสามท่านนะคะที่ที่ก๊อปมาได้หลาย ๆ ท่านที่ไม่ทันน่ะ
เคารพพอดาวลงเอ่อคนเริ่มเข้ามา เข้ามาเห็นใจแล้วก็สงสารเรา
เขาทุกคนบอกว่าฟ้องเลย ทุกคน บอกฟ้องฟ้องร้อยเปอร์เซ็นต์ประมาณเก้าเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อืม อืม
คือบอกให้ฟ้องจัดการ ซะ ใช่ ใช่ค่ะทีนี้เราก็แบบ
ตอนแรกไม่ได้ไม่ได้จะไปแจ้งความใช่ไหมคะลงเตือนเขาก่อนใช่ไหมคะ
ตอนแรกไม่คิดว่าจะแจ้งความไม่คิดว่าจะแจ้งความ

ทีนี้เราก็ขอออกความเห็นใจว่า ว่าแรงไปนะทุกคนเข้ามาเข้ามาเข้ามาก็เลยแบบ
มีการเขาก็เริ่มรู้นะคะ แล้วทางมียูเอ่อคลิปอยู่คลิปหนึ่งนะคะ ที่เขาเป็นของยูไลท์คลิปเด็ด อ่า
ติดต่อเข้ามาขอโทษแล้วก็ลงลง โชว์หน้าคลิปของเขาอะขอโทษเราแล้ว ผู้บริหารก็โทรเข้ามาเคลียร์ ค่ะ อ๋ออ๋อ ค่ะ
ตั้งแต่ตอนที่เป็นข่าวมีกี่เพจแล้วที่ติดต่อเข้ามาขอโทษคะ

แต่จริงแล้วถ้าสังเกตใครตามข่าวนี้เนี่ยคือทุกเพจเนี่ยจะใช้ทั้งพาดหัวภาพและเนื้อข่าวเดียวกัน เดียวกัน
ก็คือมันเป็นลักษณะของการของการทำซ้ำอะนะใช่ไหมคะ

แต่ทีนี้ที่เข้ามาคือมียูไลท์ที่เดียว
ใช่ค่ะมียูไลท์ติดต่อเข้ามาเอ่อเคลียร์กับเรานะคะ แล้วก็ลงขอโทษหน้าเว็บของเขา อ่า

เพจอื่นที่ดาวบอกว่าดาวก็รอนะคะวันที่ดาวไปแจ้งความเนี่ยดาวก็รอสองเพจให้โทรเข้ามาเคลียร์
หรือว่าเข้ามาเคลียร์โดยวันนั้นก็บอกกับเจ้าหน้าที่ว่าถ้าเขาจะเข้ามาเคลียร์ทางเจ้าหน้าที่แนะนำว่าให้เข้ามาเคลียร์ที่นี่
ที่ที่เราไปแจ้งความที่ศูนย์ราชการ เขาเรียกตึกอะไรที่เกี่ยวกับโซเชียลนะคะ ค่ะ

ตรงนั้นถึงแบบมันถึงจะแบบเป็นการยอมความกันที่ถูกต้อง อ๋อ

ไม่ใช่อยู่คุณไปลงไปลงขอโทษเราโดยที่เราไม่รู้เรื่องอะไรคือเราไม่รับรู้ คือคุณต้องมีความรับผิดชอบว่า ให้เรารับรู้ด้วย

ใช่ไหมคะคือถ้าลงขอโทษเฉพาะที่หน้าเพจเขาไม่ไม่
เราไม่รู้ไงเราไม่รู้ว่าลงหรือเปล่าเราไม่รู้

ไม่ไม่คือคือด้วยความที่มันอาจจะเป็นกรณีแรกที่ที่เราเป็นศิลปินลูกทุ่งที่อยู่ๆเอ๊ะ คือจะเอาความเป็นจริงเลยไม่อยากมีปัญหากับสื่อ
แล้วก็ไม่อยากมีมีเรื่องกับใครนะคะเพราะเราก็เป็นศิลปินนะเขาก็เป็นสื่อน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าอยู่แล้ว
แต่ที่นี่ที่ดาวออกมาเพื่อปกป้องสิทธิ์ของลูกเท่านั้นเอง เพราะว่าเราก็เป็นผู้หญิงสองคนแม่ลูกเราเราทำงานหาเงินเลี้ยงลูกไงทำอาชีพสัมมาอาชีพที่ ที่ทุกคนก็ต้องรู้อาชีพของดาวอยู่แล้วเราเป็นคนของประชาชน
ให้เขาอ่าน แต่เราก็ก๊อปมา อืม
เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติจะจัดการให้จบเนี่ย
คือติดต่อมาที่คุณดาวหรือแม้แต่
ผู้จัดการส่วนตัวหรือว่าหน่วยงานส่วนกลางก็ได้
แต่ว่าขอให้มาถึงตัวเราอย่างตรงไปตรงมา ใช่ค่ะ

ใช่เราไม่รู้เราไม่รู้ด้วยตรงนั้น อ่า
แต่ว่าถึงตอนนี้มีแค่ยูไลท์ที่เดียว

คือน้องรู้ข่าวนี้จากคุณแม่หรือเพื่อนน้องเอามาบอกหรือน้องไปอ่านเจอเอง คะ อ๋อ ช่วงนี้มันโชคดีว่าเป็นช่วงปิดเทอมลูกสาวก็จะอยู่บ้านก็เลยไม่ได้เจอลูกเพื่อนเพื่อนเขาหรือว่าคุณแม่แม่ของเพื่อนอะไรเงี้ย ค่ะก็ ลูกเราไปถาม ค่ะ
เราไปถามว่าลูกเจอข่าวยัง
ข่าวอะไรเขายังไม่ได้อ่านพอวันพอวันรุ่งขึ้น อ่า

มันเป็นข่าวอย่างนี้นะลูกคิดยังไง
เขาก็เข้ามากดมาดูมาดูข่าวในหน้าเฟสนะคะ ค่ะ
เขาก็บอกว่าหนูคิดยังไงก็ไม่เป็นไรอะไรอย่างนี้
โชคดีว่าเขามีความคิดที่เหมือนแบบว่าไม่ต้องโกรธเครื่องหรืออะไรอย่างนี้

แต่เราก็ต้องห่วงจิตใจของลูกไว้ก่อน

คือเขาเองเขาอ่านแล้วเขาแปลความอย่างที่แม่ห่วงไหม
หรือแม่คิดมากไปหรือหนูก็อ่านแล้วเหมือนแม่คิดเลยค่ะ

เราเป็นคนที่คิดมากมากกว่าอยู่แล้วเพราะว่า
เพราะว่าลงว่าบางคนเข้าใจว่าลูกเราท้องอย่างนี้
มันต้องคิดมากเพราะเขาเด็กก็อายุแค่สิบสามเองไง
มันก็สามารถทำให้เสียชื่อ เสียความเป็นแบบเด็กอะเขาแค่นั้นเองไง
มันอยู่มาข่าวนี้มากระทบใจเขามันก็ไม่ดี
แต่เจ้าตัวดูเหมือนเท่าที่พูดกับคุณแม่คือเขาไม่ได้คิดอะไร
ตัวเขาไม่ได้อ่านข้างในเขาก็เลยอาจจะไม่ได้คิดอะไรมาก

ไม่เห็นไม่เห็นนี่บอกตรงว่าลูกไม่เห็นคอมเมนต์เลย
คุณดาวจะปิดลูกได้นานเหรอคะเด็กเขาอยู่กับอินเทอร์เน็ตเนอะ
ทีนี้ถ้าลูกรู้เนี่ยก็ก็ก็ดีค่ะถ้าเขารู้แล้วเนี่ยก็จะเขาจะได้เข้าใจว่าเราออกมาปกป้องเพื่อเขา ค่ะ
ปกป้องเราสองคนแม่ลูกคือแบบมีอะไรก็ต้องคุยกันอยู่แล้ว
ค่ะ ก็ให้รู้ว่าเออเรารักเขาเราปกป้องเขา
ค่ะคือจนถึงตอนนี้สภาพจิตใจน้องไม่ได้ย่ำแย่ค่อนข้างมีความเข้าใจ
แต่สภาพจิตใจคุณแม่ขอเคลียร์ทีละเพจ
เข้ามาต่อต่อต้านดาวแล้วว่าไปถึงลูกอันนั้นดาวก็จะแจ้งความเอาเรื่องเหมือนกัน
ดีว่าเขาส่งไลน์เข้ามาขอโทษเราก่อน
ถ้าข่าวเรื่องสร้างสรรค์กับลูกในดาวไม่ว่านะคะ ที่ไม่ ได้เสียหาย อา
หายหรือว่าทำให้เขาแบบกระทบจิตใจเขายังเด็กไง
ก็ต้องขอออกมาพูดมาสิทธิ์ของตัวเองนิดนึง
ค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวขอพักสักครู่ค่ะคุณดาวค่ะ
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาแล้วตกลงชีวิตคุณดาวน่ะ
มันใกล้เคียงกับพาดหัวของแต่ละเพจจริงหรือเปล่าสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคงเห็นข่าวนะคะที่คุณดาวมายุรีไปแจ้งความ
ก็จะดำเนินคดีเอาผิดกับเพจ
ที่ลงข่าวเธอและลูกแล้วก็พาดหัวถ้าอ่าน
คือถ้าอ่านแบบอย่างเข้าใจเนี่ยนะคะ
กำลังจะบอกว่าคือถ้าอ่านอย่างพยายามเข้าใจ
ใจนะอาจจะเว้นวักหรือใช้คำอาจจะสั้นหน่อยพาดหัวข่าว
นั่นแหละ นะคะแต่ถ้าในแง่ของคนที่โดนเอง ใช่ค่ะ
ก็อาจจะคิดได้โดยเฉพาะคนเป็นแม่

ใช่ไหมอย่างที่ย้ำแล้วย้ำอีกคือจริงถ้าโดนตัวเองเนี่ยไม่ว่า
แต่พอไปเราโดนข่าวแรงเยอะมากใช่ไหม

ก็นั่นน่ะสิตอนที่ไปแจ้งความถึงมีกระแสไง
ว่าอ๋อสร้างกระแสแหละ
ได้ไหมเงียบไปแล้วก็เลยให้ดังอีกที

คนก็บอกว่าถ้าไม่อยากดังในมือคีย์บอร์ดเข้ามาอีกนะ
อ่า อีควายอยู่บ้านสิก็ไม่ต้องออกมาอะไรอย่างเงี้ย
เขามาอ่านี่หน่อยเอาไปตีโพยตีพายสนุกมือไง
ก็อยากจะเตือนพวกที่เป็นมือคีย์บอร์ดด้วยเหมือนกัน

ไม่ไม่ที่ที่ผ่านมาเนี่ยดาวปล่อยให้ด่าเยอะแล้วไง
แต่แบบถ้าพวกคุณแบบสนุกมือกูอยากพิมพ์อะไรก็พิมพ์

คุณไม่ได้รู้ตัวจริงเขาเลยว่าเรื่องจริงเป็นยังไง
นิสัยเขาเป็นยังไงนู่นนี่นั่นแบบว่าเราแบบแรงๆอะค่ะ
ก็สมัยนี้เขาเรียกว่ามันมีกฎหมายคุ้มครองอยู่แล้ว
เราไม่ได้อะไรคุณหรอกเราก็ไม่อยากมีเรื่องมีอะไร

คุณดาวใช้สิทธิ์ตามที่กฎหมายให้ไว้ จากข่าวที่ออกมาคือไปออกรายการรายการหนึ่ง ใช่ค่ะ
แล้วเขาก็ถามถึงชีวิตส่วนตัว ซึ่งชีวิตส่วนตัวคุณดาว ถูกต้อง
อย่างที่เราถามต้นรายการนะคะจริงๆไม่ใช่เพิ่งรู้แล้วอุ้ยตกใจคุณดาวมีลูกไม่ใช่มันเป็นข่าวมาตลอดนั่นแหละคุณดาวไม่ได้ปิดเลย จนถึง จนถึงตอนนี้เรานั่งคุยกันเนี่ยนะคะ ชีวิตประจำวันเนี่ยใช้ชีวิตอยู่กับ ค่ะเป็นข่าวมา ตลอด ไม่ได้ปิด ไม่ เคยปิด ค่ะ
ใครคะมีคู่หรือว่ามีแค่ลูก โสดค่ะโสดอยู่กับลูก ค่ะเพราะ ว่า เพราะว่าเพราะว่าเป็นเป็นคนที่มันมันข่าวนั้นข่าวนี้มาเยอะไงเอา อืม ต ค่ะ
พอพอมามาณวันนี้เป็นโสดดีที่สุดค่ะ
เดี๋ยวนะ แต่เห็นจะเพิ่งจะมีข่าวกันไปนะคะหวือหวาเนี่ยนะคะ
กับใคร ไม่มีแล้ว ไม่มี ไม่มีแล้วปีนี้ไม่มีแล้ว เพราะว่า ไม่มีแล้วนะตอน นี้

ใช่มันมันมันมันเคลียร์กันตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว มันก็เลยกลายเป็นเพื่อนเป็นเพื่อนกัน ค่ะ
ไปแล้ว ไม่มีเลย ไม่มีหาไม่ได้ เพราะฉะนั้นตอนนี้ไม่มีกุ๊กกิ๊ก กิ๊กกัก
อะไรไม่มีหมดเลยนะคะ อยู่กับลูก ไม่มีจริงๆไม่มีจริง
คือมันอาจจะเราเบื่อเราเบื่อใครเข้ามาแล้วแบบ
มาหวังผลประโยชน์กับเรามาแล้วแบบไม่มาจริงใจมาแล้วแบบ
ไม่รู้สิคุยแล้วเสียเวลาไม่อยากคุยแล้วอะ

มันมีความรู้สึกว่าเข้ามาแล้วไม่ได้มาช่วยเหลืออะไรเรา

มาจะคุยทำไมเราอยู่คือเราไม่ใช่เด็กสิบแปดหรือยี่สิบกว่า
ที่จะต้องมานั่งจ้าจ๋าเริ่มต้นอะไรอย่างเงี้ยโอเคจ้าจ๋าได้
แต่คุณมาเนี่ยคุณเข้ามารับผิดชอบเราได้ปะล่ะ
เพราะว่าหนึ่งเรามีลูกเราต้องรับผิดชอบตัวเราเองด้วย
ลูกด้วยครอบครัวที่เราต้องดูแลอะไรอย่างนี้ค่ะ
มันก็เลยว่าเข้ามาแล้วคุยแล้วเสียเวลาอย่าเข้ามา
เออมันก็เลยกลับกลายเป็นว่าให้ใจคนยากแล้วตอน
เดี๋ยวแต่ถ้าประกาศอย่างนี้ถ้าต่อไปมีฟงมีแฟน
มีกิ๊กกักกับใครมีข่าวนี่เดี๋ยวคนก็หาว่าเรา
โอ้ยพูดแล้วโทษนะคะกลืนน้ำลายตัวเองหรือเปล่า
ไม่คืออย่างนี้ถ้าคนนั้นใช่จะบอกเลยว่าใช่

ลูกสาวเลือกให้ไหมลูกสาวเป็นด่านหนึ่งไหมคะ

จริงแสดงว่าเขาที่ผ่านมาเขาก็ไม่ไม่โอเคเลยเหรอ ไม่โอเค

ลูกจะเป็นคนที่ถ้าใครเข้ามาแล้วทำให้แม่เขาเสียใจ

เขาจะมีความรู้สึกว่าไม่ไม่ไม่ให้แล้วก็ไม่อยากให้มี

จริงอยากมีใครเดินคู่กันไหม?
ถามว่าเหงาไหมมันเลยเวลาเหงาแล้วอะค่ะ
มันเลยช่วงชีวิตที่เหงามาแล้วอะ
มันกลายเป็นแบบเริ่ม
เริ่มจะว่าจะว่าชินก็ว่าชินนะ

มันกลายเป็นว่าถ้าใครเข้ามาแล้วมันทำให้เราแบบไม่ได้อะไรเลย
หรือว่าเข้ามาแล้วแหมที่จ้าจ้าจ๋าเฉยๆมันเสียเวลา
เราเลขเราเลขสี่แล้วไงมันทำให้ความรู้สึกว่า

แต่เราก็ไม่ใช่แบบเลขสี่สุดโทรมไงคะใช่ไหมคะ

ถ้ามาถึงตอนนี้แล้วบอกว่ามันไม่ไหวแล้ว
คือแปลว่าใช้คำว่าเข็ดเลยไหมคะ?
ใช้คำว่าเข็ดเลยไหมมัน

มันมีความรู้สึกว่ามันกลัวมากกว่า

มันมันมีก็รู้สึกว่าเข้ามาเนี่ยมัน

เข้ามาเนี่ยโดยโดยเฉพาะตัวเราเองเนี่ย

เพราะว่าหนึ่งเราไม่ใช่คนโตคนเดียว

เราต้องมานั่งรับผิดชอบตัวเราด้วย

คุณเข้ามาคุณก็ต้องมาดูแลเราถูกไหมไม่ใช่ว่า
เข้ามาเราก็ต้องไปดูแลคุณด้วย เป็นภาระก็เลยแบบว่าอืมอยู่อย่างนี้แล้วมีงานทุกวันยอม ยอมมีงานทุกวันไปงานทุก อย่ามาเป็นภาระใช่ไหม
วันหาเลี้ยงตัวเองอย่างนี้รู้สึกว่ามันมันสบายใจกว่า
ตอนนี้โสดแต่จริงแล้วมีคนพยายามจะเข้ามาไหมคะ
ก็มีค่ะมีมีคนพยายามจะเข้ามาเหมือนกัน
แต่เราก็รู้สึกเฉยแล้ว
คุณดาวมายุรีเนี่ยตอนข่าวที่ประกาศว่ามีลูกเนี่ย

ใช่ไหมคะก็อึ้งใช่ไหมคะแต่ทีนี้พอผ่านมา
ลักษณะของการเป็นศิลปิน

จริงแล้วมันก็มีผลจริงการแบบมีลูกแล้วไม่บอกตั้ง

ตอนนั้นกดดันยอมรับว่าช่วงเมื่อ
ต้องต้องบอกเลยว่าศิลปินลูกทุ่งเนี่ยคนที่มีชื่อเสียงเนี่ย

แฟนเพลงเนี่ยจะรับเรายากมากกันที่จะมีครอบครัว
มันก็เหมือนกับ เขาเรียกว่าเป็นเป็นเป็นคำสาปชนิดหนึ่ง

ถ้าเรามีใครสักคนเข้ามาในชีวิตเนี่ย
มันเหมือนกับมันเหมือนกับเขาโดนแย่งโดนแย่งศิลปินไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
แต่ทีนี้เราก็ตัดสินใจเอาละมันเมื่อเป็นข่าวเราก็ต้องออกมาพูด ค่ะ
แต่ว่าบางบางส่วนคนที่อ่าเป็นอดีตของเราเนี่ยทุกคนก็รู้ค่ะ
แต่ว่าเราไม่ได้บอกบอกแค่นั้นเองว่าหน้าสื่อหน้าข่าวว่านี่คือแฟนเรานะ
นี่คือพ่อของลูกนะอะไรอย่างนี้ค่ะ
คือวิถีชีวิตทำให้การเปิดเผยเป็นเรื่องยากใช่ไหมคะ
ไม่ได้อยากจะปิดแต่เปิดแล้วมีผลแน่
มีผลแน่ ตอนนั้น ตอนนั้นมีก็มีก็มีนะคะก็ เราเชื่อว่ามันมีนะคะ ซึ่งก็มีจริง ๆค่ะ
เพราะว่ามันศิลปินมันเป็นอะไรกับพวกนี้อยู่แล้วมันเป็นอยู่แล้ว
แต่มาณวันนี้สมัยนี้มันแตช่างแตกต่าง ก็เลยตัดสินใจออกมาว่า
ไม่เป็นไรให้เขามองเราที่ผลงานเพราะเป็นคนที่ทำอะไรค่ะ

ค่ะเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็จะเห็นว่าคุณลูกกับคุณแม่ก็ขึ้นเวทีด้วยกันเป็นเรื่องปกติ
ก็เดี๋ยวนี้นานลูกจะมาขึ้นด้วยเพราะว่าเขามีโลกของเขา
ลูกก็จะชอบเกี่ยวกับเกาหลงเกาหลีของเขา
เขาจะมีไปเรียนเต้นเป็นทีมเป็นทีมเวิร์คของเขาอะไรอย่างนี้
ก็จะฟังเกาหลีก็จะมีโลกของเขา
อยู่ในห้องเดียวกันนะคะคุณขวัญแต่คนละมุม
ลูกอยู่มุมหนึ่งคุณแม่อยู่มุมนึงอะไรอย่างนี้
แล้วแม่ไม่ต้องมายุ่งนะคะหนูแนวนี้เลย

แต่เขาก็มีโรคของเขาบางทีโตแล้วอะเนาะ
เคยก็บางทีก็ไปหอมแก้มหรืออะไรอย่างเงี้ย หลังจากนี้
หลังจากนี้ถ้ามันมีข่าวที่เกี่ยวกับน้องอีกนะ

คือมีมีคงมีแคปให้เลยนะคะ
ก็คือมันมันเหมือนแบบทำงานด้วยกันแล้วอะค่ะ

เอ๊ะ คนนั้นปล่อยมาว่า
หรือว่านี่เราก็ปล่อยให้มันผ่านไปมันไม่ได้
เพราะว่าสมัยนี้บางทีถ้าเราไม่ทำอะไรสักอย่าง

มีคนรู้ข้อมูลหมดแล้วค่ะ
ทั้งสามอันนี้ทั้งสามเว็บนี้ค่ะ

ทุกคนก็อยากบอกว่าอยากให้เป็นตัวอย่างเหมือนกัน

เราให้เวลาสำหรับอีกสองเวฟนะคะหลังสงกรานต์
เขาก็อาจจะติดงานหรืออะไรกันอยู่อะไรอย่างนี้นะคะ
เราก็ไม่ใช่ว่าแต่ก็แจ้งความไว้อยู่นะคะ
เราก็ให้เวลาเดี๋ยวจะฟ้องหรืออะไรดำเนินกันต่อไป
ก็เป็นของเจ้าหน้าที่ที่จะต้องติดตามตรงนั้นข่าวตรงนั้น ส่วน
เจ้าของคอมเมนต์บางส่วนที่เราแคป แคปเอาไว้ได้ทันเนี่ยนะคะ ค่ะ

เข้ามาขอโทษ สองคนแล้วก็ขึ้นหน้าเว็บขอโทษ อ่า

ลบเปลี่ยนชื่อเพจลบลบหน้าเพจออกไปเนาะ
แล้วก็บางคนก็พอบอกว่าเราเอาจริงนะ
ก็ลบหายไปเลยก็กลับเข้ามาเพจใหม่ก็มี

บางทีเราก็อยากให้บอกให้ทุกคนนะคะ

เป็นเป็นสัตว์หลายชนิดหรือ
เป็นมะม่วงมั่งละเป็นอย่างนั้นอย่างนี้มั่งแหละ
ให้คุณพิจารณาบ้างหรือ
ไม่ใช่ว่าคุณอยากจะทำพิมพ์พิมพ์
พิมพ์ลงมาส่งเร็วมาก็ได้อะไรอย่างเงี้ย ค่ะ
ศิลปินก็เหมือนกันคือเขาก็มีจิตใจคุณก็เหมือนกัน
ถ้าใครไปว่าคุณว่าญาติพี่น้องคุณ

คือไม่ได้ช่วยหรอกค่ะแต่ว่าโดยทางอ้อมช่วยเขาแล้ว

ในการเรียกยอดไลค์ของเขามันเป็นธุรกิจเลยนะ

แต่ว่าถึงสุดท้ายแล้วเจ้าหน้าที่บอกก็จะตามให้
ตามให้ค่ะพี่เจ้าหน้าที่ยินดีแบบ ค่ะ

ค่ะตอนนี้ผลงานของคุณดาวมีอะไรบ้าง

ซิงเกิลล่าสุดนินทากาเลเป็นเพลงเร็ว มัน แปลกใช่ ไหมโทษนะ คะขอโทษขอโทษบอกนี่อ อก มาตอน ก่อนก่อนหรือ หลังค่ะนี่
ตรงนี้ เลย ดาวไม่ได้มาโปรโมทเพลง เดี๋ยว นี่กำลังจะบอกว่านี่ยิ่งเรียกกระแสเลยนะ เนี่ยมันมาบรรจบกันพอดีป่ะคะมันก็ยัง ยัง ก็ไม่รู้มันไม่รู้เหมือนกันดาวดาวตั้งชื่อเพลงนี้มาเนี่ยต่อมาจากโสดได้เรื่องแต่ปีที่แล้วเพราะว่าดาวบอกว่าเอ๊ะดาว ตั้ง ก่อนมีข่าวจริงๆ ก่อนมีข่าวตั้งแต่ปี ตั้งก่อนมีข่าวใช่ไหมคะ อ๋อค่ะ
ไม่ได้พูดมาพูดเรื่องเพลงเลยนะคะ มันบังเอิญว่ามันเข้ากับเพลงของเรา ค่ะ
แต่ว่านี่คือซิงเกิลล่าสุดเพลงล่าสุด อืม อื ค่ะแล้วก็ เบอร์สองไม่มีสิทธิ์เป็นเพลงช้าแล้วก็เพลงใจใหม่
ก็เปลี่ยนมาทำเกี่ยว อย่าละเอียดอย่าละเอียดเดี๋ยวคิดตังค์ค่ะ
เกี่ยวกับเซรั่มหน้าเด็ก
ไม่ทันแล้ว แต่ว่าแต่ว่ามี ไม่ทันแล้วเหรอ ไม่หาเงินหาเงินเลี้ยงลูกให้หก

แต่ทำหลายอย่างผลงานในวงการมีแน่เรื่อยๆนะคะ แล้วก็ทำธุรกิจส่วนตัวด้วย นะคะ แล้วก็เรื่องคดีความ ต่อเนื่องแน่นอน ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
ต่อเนื่องแน่นอน ขอสุดท้ายค่ะ มี ถามตรงๆนะคะ มีเรื่องไหนที่เฉพาะตัวคุณดาวมยุรีนะ ต่อเนื่องแน่นอนค่ะ
เวลาคนมาคอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์แล้ว เราก็ยังทนไม่ได้อยู่ดีมีไหมคะ?

เรื่องลูกนี่แหละ ก็มีก็มีก็มี ก็มีใน ที่พลาดไปอะ ว่าลูกเราเป็นโรคนั้นโรคเรื่องที่เราไม่เคยพูดมันแรงไง เราก็ อืมก็เลยไม่อยากไม่อยากจะจะก๊อปออกมา อืม ก็มีก็มี อืม อืม อืมอืม ค่ะ
คือต่อให้ยังไงคือขอไว้ ว่าดาวไม่ว่าแต่ อย่า ใช่ ใช่ ใช่

ใช่บางทีคนเรามันไม่รู้หรอก
เป็นหรือไม่เป็นมันไม่เกี่ยวมันไม่ เกี่ยว คุณเข้าไปคอมเมนต์แรง คือคือเราเรามันมีคิดเราขนาดแค่นั้นเราก็ยังแบบ สงสารเขาอยู่แล้วคุณไปเขียนขนาดนั้นน่ะคุณรู้เหรอว่าเขาเป็นจริงคุณรู้เหรอว่าอะไรขนาดไหนอะไรเงี้ย คุณเอาไปคิดไปอะไรเองอะ อืม อืมอืม อืม
ค่ะ ขอโทษไม่ได้ตั้งใจจะเรียกน้ำตาไม่อยากให้เศร้า
คือคือบางทีเกี่ยวกับ เรื่องนี้ไม่ได้เลยดาวแบบ มันมันมี มันมีอะไรอยู่ในใจของดาวอยู่แล้ว มันก็เลยแบบ กลายเป็นแบบเขียนเข้ามาคอมเมนต์น่ะได้ ค่ะ เข้าใจค่ะ ค่ะ
แต่ว่าถ้าคุณแรงคุณไม่รู้ความเป็นจริงเนี่ย เรารู้สึกว่าเราจะเราจะเซลล์มาก อืม
เข้าใจค่ะยังไงฝากให้กำลังใจ

ข่าวลักษณะแบบนี้ไปให้เร็วที่สุดนะคะ

ปลีกเวลาที่มีน้อยจริงมาให้รายการเราวันนี้นะคะ
ขอบคุณคุณดาวมายุรีค่ะขอบคุณค่ะ

โปรดติดตามตอนต่อไป